ช่วยได้หลายคนได้หลายหมื่นแล้วนะฮะวันนี้อาจจะ ได้เป็นหลักแสนเลยก็ได้ขอให้ทั้งคู่โชคดีค่ะใช่ ค่ะ

เหมือนเดิมนะฮะกติกานะครับ Celebrity Pyramid ของเรานะครับแต่ละขั้นก็จะมีมูลค่าต่างกันไปนะฮะสูงสุดบนนั้นนะครับมีมูลค่า หนึ่งแสน บาทรออยู่แล้ว เรามาเริ่มขั้นแรกกันเลยดีกว่านะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะในขั้นแรกสี่ท่านมีคุณตั๊กสิริพรแล้วก็ตุ้ยตุค่ะย มีน้องอุ้มลักษณาแล้วก็มีพี่ ยิ่งยง ยอดบัวงามนะครับส่วนตัวน้องโมค่ะ พี่ยิ่งยงค่ะ
เป็นลูกครึ่งนะครับ แต่ผมเก่งสุดๆก็คือภาษาเขมรสามารถพูดได้เลย แล้วถ้าจะถามพี่น้องว่าคำว่าสวัสดีของภาษากัมพูชาเนี่ยเขาจะพูดว่าอย่างไร
ข้ามคืนอีกแล้วนะคล้ายๆโกโกโกนะฮะ จุมเรียบ สัวแล้วเฮ้ยแต่คิด
กูมุสต้าล่ะ กูมุสต้าเป็นของชาติอะไร ใช่ไหม ดูมีความเป็นฝรั่งมากไปนิดนึง กูมุสตาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ

บราซิลหรือว่า อะไรไปอย่างนั้นอ่าอ่าอ่า
คิดเหมือนกันเนาะพี่คุณพี่หมอ โอเค งั้นเป็น จุมรึบสัว พี่ว่า
คำว่าสวัสดีภาษากัมพูชา

ดวงดาวยังแบบมีถึงสามดวงไม่ได้ใช้ด้วย

ทีนี้ไปถึงขั้นที่สองแล้วครับ
มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วสำหรับขั้นนี้นะฮะ

สายเดียวกับน้องหมอเลยเป็นอดีตนางสาวไทยเหมือนกัน

แล้วก็มีคุณแจ็คเชิญยิ้มนะฮะ

คุณจักรพันธ์นี่เป็น นักฟุตบอล ค่ะ

วันนี้ครับแจ็คจะมาตั้งคำถามเนี่ยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวรอบตัวของแจ็คครับ
นั่นก็คือคุณพ่อของแจ็คเองครับ

อาจจะทราบกันอยู่แล้วครับว่าคุณพ่อเนี่ย
เป็นนักแสดงตลกที่มีชื่อเสียงครับ

เคยเป็นนักร้องลูกทุ่งมาก่อนครับ

ตอนสมัยเป็นนักร้องลูกทุ่งครับ

เอามาดูชื่อซิว่ามีอันไหนคุ้นบ้างหรือเปล่า
นะฮะ หนุ่มพิษณุโลก

หรือจะเป็นหนุ่มเมืองจันทร์

สีหนุ่มแก้วกังวาน
คุณศรีหนุ่มเนี่ยนะฮะถือว่าเคยมีเพลงดังนะ
ตอนที่เป็นนักร้อง หนูก็เป็นสายน้องอ่านักร้องลูกทุ่งใช่ไหมคะ ใช่ค่ะค่ะ
รู้ไหมมีเพลงไหนของพี่สีหนุ่มที่เขาโด่งดัง เออ
คุ้นว่าเป็นพิษรักพิษณุโลก

มา แล้วค่ะ ใช่เหมือนคุ้นๆ ตอนเนี้ยเทไป

ข้อนี้ตอบว่าอะไรครับ

ถ้าตอบผิดกลับบ้านมือเปล่าเลยเกมหยุดทันทีนะ

มั่นใจนะครับไม่ใช้ดาวนะครับ

เอาละ ไปดูกันนะฮะว่าคำตอบในข้อนี้ใช่หนุ่มพิษณุโลกหรือไม่ครับ
เฉลยฮะง่ายๆครับคุณพ่อสีหนุ่มชื่อเล่นว่าหนุ่มครับ
และเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกก็เลยมีชื่อว่าหนุ่ม พิษณุโลก
ไม่จริง ไม่จริงเออ
สินใจที่เยี่ยมมากที่ไม่ใช้ดาวเลยนะฮะ
เอาล่ะ เออ น้องตัดสินใจนี่เงียบเลยนะ

ตอนนี้ได้ไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ถ้าจะหยุดตรงนี้ก็ได้หรือจะเล่นต่อก็มีโอกาสได้ถึง สามหมื่น หกหมื่น หรือ หนึ่งแสน
หรืออาจจะไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยก็ได้

ก็ยังมีอยู่ เล่น ยังมีอยู่ทั้งสามดวง

มีคุณแมนการิน คุณคัทริยามรศรี

ก็เสี่ยงดูแล้วกันค่ะ เป็นพี่ค
ชริยาแล้วกัน เลือกคำถามจากคุณคัทริยาครับ

ค่ะวันนี้นะคะแพทก็มีคำถาม

ถามว่าปนฝย่อมาจาก

หนึ่งคือไปรษณีย์นำฝาก
หรือสอง ไปรษณีย์รับฝาก
หรือสามที่ทำการไปรษณีย์นำฝาก
หรือข้อสี่ ที่ทำการไปรษณีย์รับฝาก
เอาจริงหนูไม่หนูใจหนูไม่คิดจะเป็นรับฝากอยู่แล้ว

อะเดี๋ยวก่อนนะ ให้ตอบก่อน ตอบโดยไม่ใช้ดาวตอบข้อไหนครับ ค่ะ

ตอบข้อหนึ่งนะฮะ ไปรษณีย์นำฝากครับ ตอบแล้วนะครับ

เสียดายดาวอะ ใช้ก็ได้ค่ะ
ใช้หนึ่ง ดวงดวงแรกตอบว่าใช้เป็น

เลือกตอบนะฮะไปรษณีย์รับฝากเพิ่มอีกหนึ่งคำตอบ

พอแค่นี้นะฮะเก็บดาวไว้สองดวงก่อนนะเอาไป ลุ้นข้างหน้านะค่ะ ค่ะ

เดี๋ยวมันจะไม่มีตัวช่วยตอนหนึ่งแสนบาท
ตอบไปแล้วนะครับ ข้อ นี้ ถ้า ถูก มีโอกาส ที่จะไปขั้นที่สี่มูลค่า สามหมื่น บาทรออยู่นะครับ หนู มั่นใจ มาก หนู มั่นใจมาก ค่ะ
แต่ถ้าตอบผิดข้อนี้มือเปล่ากลับบ้านนะครับ

เฉลยค่ะ ปนฝย่อมาจากไปรษณีย์รับฝากค่ะ

เกือบไป แล้ว นะฮะ เอาละ เอาละ ได้มา แล้วนะฮะในขั้นที่สามตอนนี้ต่อแน่นอนในขั้นที่สี่นะครับ มีโอกาสจะได้ สามหมื่น และไม่ดีนะดี นะ อ๋อโชค ดีโชคดี โอเค ดีดีดีดีต้องเชื่อโอเคโอ เค ค่ะค่ะ
แน่นะฮะ หกหมื่นหนึ่งแสน วันนี้มีโอกาสทีเดียวนะครับ
เพราะว่ายังเหลือดาวอีกสองดวงครับ
มาดูขั้นที่สี่ครับมีใครบ้างครับ

มีพี่นีโน่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ

นะครับ นักแสดงอาวุโสมากฝีมือของเรานะครับ

ใช่เพราะว่ารู้สึกจะคุ้นเคยกันที่สุดแล้ว

ครับวันนี้ผมมีคำถามเกี่ยวกับกฎหมายจราจรมาถามนะครับ

เป็นกฎที่ทุกคนควรจะทำและก็เป็นมารยาทที่ดีของผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
คุณทราบหรือไม่ครับว่าทุกครั้งที่คุณเห็นทางม้าลายและมีคนกำลังจะข้าม

จริงๆแล้วมันมีโทษปรับอยู่นะครับ
อยากถามว่าโทษปรับสูงสุดกี่บาทถ้าคุณไม่จอดให้เขาข้ามตรงทางม้าลายครับ

ข้อสอง ห้าร้อยบาท
ข้อสาม หนึ่งพัน บาท
หรือข้อสี่ สองพัน บาท

เพราะว่ามัน เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลเลยทีเดียว นะฮะ

พันพันบาท สองพัน ดูเยอะไป เนาะ ไหมสองพันมันก็เหมือนจะแพงไป

ยังเหลือดาวอีกสองดวงอาจจะใช้สักหนึ่งดวงก็ได้ถ้าไม่มั่นใจนะฮะ

ตอบมาแล้วนะครับว่า หนึ่งพัน บาท
และจะต้องตัดสินใจแล้วครับว่าใช้ดาวหรือไม่ใช้
มั่นใจนั้นหมายความว่าจะใช้ดาวหรือไม่ใช้ดาวครับ

เท่านั้นที่จะต้องเป็นคำตอบถึงจะได้เล่นต่อนะครับ
บาทใช่หรือไม่ครับ
คำตอบคือสูงสุดไม่เกิน
ตอนนี้นะครับรับไปแล้ว สามหมื่น บาทแน่นอน
สุดยอดมาก สุดยอด

ยอดเพราะว่ายังเหลือดาวอีกสองดวงนะฮะ
มีสิทธิ์ที่จะไปถึง หกหมื่น หรือ หนึ่งแสนเลยนะครับ
ถ้าสู้ลุยแบบนี้มีสิทธิ์ถึงหนึ่งแสนเลยวันนี้
ถามก่อนว่าจะหยุดหรือเล่นต่อ

แน่นอนมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ
ไม่หยุดแน่นอนเพราะเหลือดาวอีกสองดวงนะครับ
เล่นต่อนะครับพีระมิดขั้นต่อไปมาเลยครับ
เหลือสองคนแล้วนะฮะ
น้องเต้นนรารักษ์นะครับเป็นนักร้อง
นะฮะแล้วก็มีคุณเจี๊ยบพิจิตรารู้จักกันดีนะครับ

ข้อนี้แหมมันบีบหัวใจเหลือเกิน
น้องโบมากับดวง น้องโบเลือกเลย เลือกเลย

พี่เต้นนะรักพี่เจี๊ยบ เอ่ม
เอาเป็นพี่เจี๊ยบแล้วกันค่ะ

จะได้มีโอกาสไปถึง หกหมื่น บาทนะครับ

สวัสดีค่ะ เจี๊ยบพิจิตราค่ะ
เจี๊ยบนะคะชอบดูรายการที่คุณพ่อเนี่ยต้องเลี้ยงลูกเองนะคะ
แล้วก็เขาก็จะมีลูกที่เป็นแฝด

ลูกแฝดสามเนี่ยเรียกว่าอะไรคะ

รู้ใช่ไหม เอ้ยคุณหมอคุณหมอ มา
มาเลยเข้าทางแล้ว ค่ะ นะฮะ หนึ่งคือ

อ่า แพทริก

หัวข้อนี้นะฮะเข้าทางคุณหมอเลยนะฮะ
ค่ะ ทวินเนี่ยคือสอง เอาเลย สองแน่นอน
ถ้าตอบถูกข้อนี้ได้ไปเล่นในขั้นต่อไป
ค่ะ โอ้ย ขอให้ถึงแสน ขอให้ถึงแสนแล้ววันนี้นะ ขั้นที่หกนะฮะ
นี่คุณแม่ยังสวยคุณแม่เด็กแนวมากเลยนะฮะ
น้องไอด้าอ่ารู้จักนะ อ่าโอ เค รู้จัก ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านคุณ เอ็กซ์ บิยะ นะฮะหุ่น ดี มาก อ่า ค่ะ เป็น นักแสดง ใช่

ผู้ชายเนี่ยน่าจะไกลทางเรา น่าจะยาก
เอาเป็นผู้หญิงแล้วกันค่ะพี่ไอด้าค่ะ
ยังเหลือดาวสองดวงครับผม หกหมื่น บาทข้อนี้คำถามจากคุณไอด้าครับ
สวัสดีค่ะ ไอด้าสิริวุฒินะคะ
ตอนนี้เนี่ยไอด้าก็มีลูกสาวนะคะ ชื่อว่าลาลาเบล
อยากจะถามว่าคำว่า belle ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยแปลว่าอะไรคะ
คำว่า belle ในภาษาฝรั่งเศสนะครับ แปลว่าอะไรนะครับ
หนึ่งคือระฆังหรือสองเวลในภาษาฝรั่งเศสแปลว่าโชคดี
หรือจะเป็นข้อสามนะครับแปลว่าความสุข
หรือจะเป็นข้อสี่คือแปลว่าผู้ หญิงสวย ผู้หญิงสวย
คิดว่าคำว่า belle ในภาษาฝรั่งเศสน่าจะแปลว่า อะไร นะครับ ยากจุงเบย
ไม่น่าใช่ระฆัง เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษมันน่ามันน่าจะคนละความหมาย
มันน่าจะคือถ้าน้องลาลาเบลน่าจะเป็นอะไรที่แบบสดชื่นดีมีความสุขสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ชื่อเขาคือลาลา ลาลาเบลลาลาลาลา ลาลา ลอล่าสวยอะไรอย่างงี้ไหมหรือเปล่า? ลาลาเบล ลาลา ความสุข

แต่หนูว่าโชคดีไม่น่าใช่
ตอบโดยที่ไม่ใช้ดาวก่อนตอบข้อไหนครับ

ความสุขเงี้ยเหรอ สวย

ตอบโดยที่ไม่ใช่ดาวตอบว่า ผู้หญิง

ดาวดวงแรกใช้ในคำตอบข้อไหนดีครับ

ตอบเพิ่มเติมข้อที่สามคือความสุขครับ

มันคง มันคงถึงเวลาแล้วล่ะ

อีกหนึ่งดวงเลือกตอบข้อไหนดีครับ
ระหว่างระฆังกับโชคดี

เชื่อพี่หมอเอาโชคดีก็ได้ค่ะ อ่า
ตอบเพิ่มอีกหนึ่งข้อดาวดวงสุดท้ายแล้วคือโชคดีครับ ค่ะ

ถ้าเกิดตอบผิดขึ้นมา

จะเป็นโชคดีความสุขหรือผู้หญิงสวย

เฉลยนะคะคำว่า belle ในภาษาฝรั่งเศสก็แปลว่าผู้หญิงสวย

รับ
ไปแล้วตอนนี้ หกหมื่น บาท

โอ้ยลูกนี้ไม่น่าใช้ดาวเลยอะ นั่นไงหรือ

ผู้หญิงสวยมาถูกทาง

แต่เดาหมดแล้วก็ต้องถามนะฮะว่า
ตอนนี้ได้ หกหมื่น บาทแล้วจะหยุด

น้องโบของเรานะครับโดยมี
ผู้ช่วยเป็นหมอเพื่อนรับไปหก

นี่ถือว่าเป็นคนที่สองของรายการแล้วนะฮะ
ต่อจากน้องจ๊ะจ๋าที่ทำไว้สูงสุด

รู้สึกยังไงบ้างน้องโบ โหตื่นเต้นมากค่ะ

คือหนูไม่รู้จริงๆมันมันใช้เซนส์แล้วมันก็
แบบว่ามีคุณพี่หมอช่วย

แต่ก็มาถึงตรงนี้ได้ก็พอใจแล้วค่ะ
เสี่ยงทุกสิ่งทุก อย่างทุ่มเท แล้ว ก็วางแผนได้ดีมากเลยน้องหมอเป็นไงบ้างวันนี้ ใช่ ค่ะ ดีค่ะ เหงื่อแตกไปหมดเลย อ๋อ ค่ะแต่ แต่น้องโบมาด้วยแบบดวงมาก ๆ เลยนะคะ ในช่วงแรก ๆ ที่เขามาก็แบบว่าใช่สตูดิโอ เบาแอร์หรือ ว่าอะไร เออแล้ว ก็วิธี แล้วก็วิธีการวิเคราะห์ของเขานะ
นาเพราะฉะนั้นรับไปแล้วครับ หกหมื่น บาท ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากจะสมัครเล่นเกมแบบนี้ง่ายๆเลยนะฮะ

ให้น้องโบฝากผลงานหน่อยนักร้องคนใหม่ของเราด้วย

กับเพลงที่มีชื่อว่าโสดไม่หายนะคะ
ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดมาเก็บไว้ฟังได้แล้วที่

เจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าค่ะ เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะน้องหมอแล้วก็ยินดีกับน้องโบครับ

ในวันจันทร์หน้าทางไทยรัฐทีวีเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านาที

สวัสดีครับ
พี่ป๋องหมอเพื่อนและคุณสมจิต

ว่าหมอผี พร้อมที่จะ